ที่จังหวัดชนบุรีฮะมีเจ้าแมวน้อยตัวหนึ่งก็คือเป็นลูกแมวฮะ
ไม่รู้อีท่าไหนตกลงไปที่ซอกกำแพง

จะต้องเอามันออกมาด้วยวิธีไหนค้อนต้องมาฮะ
จากการสอบถามแม่แมว บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ ลูกหนูรอดมาได้ เพราะ ปาฏิหาริย์จริงๆ เรื่องของเรื่องเนี่ยแม่แมวคาบลูกคือไปออกออกลูกที่อื่นนะแต่คาบ ฮะ เออ

คาแม่ก็ช่างวางเหลือเกินคาบลูกไปไว้บนหลังคานะฮะ
แต่คราวนี้รอดปาฏิหาริย์ฮะชาวบ้านย่านนี้เขาได้ยินเสียงแมวเนี่ยร้องไหมสักคุณได้ยินไหม เงี้ย ร้องไงนะ เออใช่ แมวใช่ไหมเออร้องอย่างเงี้ย ร้องอยู่พักใหญ่ อืม เออ ได้ไหม
ไม่รู้ยังไงก็เลยมาเอาหูมาแนบกำแพงโอ้

จากนั้นมามีแม่แมวคาบลูกแมวอีกตัวนึง

คนที่เขาเห็นเขาก็เลยบอกว่าใช่แน่กับเหตุการณ์นี้นะฮะ
อยู่ในพื้นที่บ้านของป้ามารสี

บ้านเช่า เจ็ดสิบสามทับหนึ่งสองหก หมู่หกตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบ

ไม่เป็นไรทุบเลยทุบกำแพงเลย

เพื่อเอาเจ้าแมวน้อยเนี่ยออกมาสิบนาทีจบเลยฮะ

มารสีบอกเดี๋ยวป้าขอดูแลเจ้าแมวตัวนี้เองเดี๋ยวขอคิดชื่อก่อน ขอคิด

ตกลงจะเอาชื่ออะไรดี เอาบุญรอด ชื่ออะไรไม่ซ้ำ
แล้วกันไปพวกเราให้เรากลับเถอะ

สี นี่ป้าจะเลี้ยงเองเลยใช่ไหมเป็นแมวจรมาคลอดใช่ไหมมาออกลูกใช่ไหม จะเลี้ยงเองโอเค

บุญรอดบุญรอดเหรอลูกบุญรอด

แมวตัวไหนก็ตามที่รอดชีวิตมา

เรียนตั้งให้ได้ไหม ลองดู

โชค ชื่อมันไม่ค่อยน่าจะเป็นมงคลเท่าไหร่นะเนี่ย

มันรอดตายไง

แมวไปออกลูกแล้วพาไปข้างบน

บุญรอดถูกแล้วครับชื่อนี้ดีแล้วฮะ ค่ะอ่าเอ็นดูนะคะ